โพสต์ความรู้สึกหลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากมา
เมื่อลูกน้อยฝาแฝดของเธอไม่แข็งแรงค่ะ
คุณแม่สุดสตรองนะคะโอปอลปานิสรา
โพสต์เล่าพัฒนาการของลูกน้อยฝาแฝดหญิงชาย
เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวอื่นที่มีลูกคลอดก่อนกำหนดเช่นเดียวกับเธอ
เธอบอกอย่างนี้ค่ะวันนี้อลินอลันอายุจริงครบหกเดือนเต็มแล้ว
อายุปรับเนี่ยเท่ากับสามเดือนครึ่งพัฒนาการดีล้ำหน้าอายุปรับไปมากเลยทีเดียว
สุขภาพกายและใจแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะผู้ป่วยที่ต้องงดกิจกรรมแม้แต่กิจวัตรประจำวัน

เช่นการรับประทานอาหารการทำความสะอาดร่างกายการขับถ่ายเนี่ย
ต้องงดให้อยู่บนเตียงอย่างเดียวคือลุกไปทำเองอะไรไม่ได้
ห้ามลงจากเตียงแล้วก็มีการเจาะเลือดให้ยาระงับคลอดอยู่โรงพยาบาลสองเดือนเต็มค่ะ
ส่วนวันที่คลอดหนักเนี่ยวันที่คลอดเนี่ยน้องเนี่ยสองคนเนี่ยหนักคนละกิโลเดียวเท่านั้นเอง
เป็นสำหรับน้องทารกที่คลอดมาแล้วไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะฮะ
อยู่ต่อกันคนละสองเดือนยังไม่ได้กลับบ้านนะคุณ
พ่อกับแม่เองเนี่ยคุณโอปอลกับคุณโอ๊คเขาบอกว่าไม่เคยกล้าคิดเลยว่าจะมีวันนี้นะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่ที่ลูกคลอดก่อนกำหนดทุกคน
เข้าใจดีเลยว่าการที่เห็นลูกเราตัวเล็กกว่าลูกคนอื่นเนี่ย
มันต้องมีสายระโยงระยางเต็มตัว นอนอยู่ในตู้อบตู้เล็กพ่อแม่ใจสลายสักแค่ไหน
แต่ว่าลูกตัวเล็กนิดเดียวยังสู้ขนาดนี้เราก็ต้องสู้
สติจะทำให้เราผ่านทุกอย่างไปได้ค่ะเป็นกำลังใจให้จากใจนั่นเอง
และให้กำลังใจครอบครัวอารยสกุลเป็นจำนวนมากค่ะ
รวมไปถึงคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ของแม่พ่อกันด้วย
สำหรับคนที่คลอดลูกก่อนกำหนดนั่นเองนะคะ
น่ารักมากลูกของคุณโอปอลนะคะเนี่ยค่ะ

แต่น้องผู้หญิงเนี่ยจะค่อนข้างผมเยอะนะคะผมดกดำฟูเลยทีเดียว
แล้วก็จะมีคนหนึ่งที่ขาวกว่าอีกคนจะคล้ำกว่า

คุณโอปอลต้องบอกเลยว่าเป็นคนคิดบวกแล้วก็กำลังใจเธอดี
เคยเจอน้องโอปอลบ่อยทำงานกับน้องโอปอล
แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่ทำเสื้อผ้าโฆษณาให้น้องโอปอลเล่าให้ฟังบอกว่า
เวลาโอปอลออกกองถ่ายนะ น่ารักมาก
ขออะไรไม่เคยปฏิเสธโอปอลขออันนี้ได้ไหม
ได้ค่ะพี่โอปอลทำแบบนี้ได้ค่ะพี่

แล้วมันส่งกำลังใจดีให้กับเพื่อนร่วมงาน
กับคนอื่นมีกำลังใจในการทำงาน

โอปอลเขาได้ได้ค่ะพี่ได้หมดอย่างนี้

ใช่เขาเลยเป็นที่รักของทุกคนจริงนะคะ
แต่ถ้าน้องเชอรี่เนี่ยขยับตรงนี้ได้ไหม